คุณผู้ชมครับเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านคงได้ยินชื่อหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง
ชื่อว่ากอรมนนะครับจริงหน่วยงานนี้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อปราบปราม
เรื่องของคอมมิวนิสต์แต่ว่าปัจจุบันนี้เรื่องคอมมิวนิสต์นั้นก็ไม่มีแล้วก็หายไปแล้ว
แต่หน่วยงานนี้ยังคงยังอยู่คำถามคือเขาทำอะไรเพราะไปดึงทุกเรื่องกลายเป็นเรื่องของความมั่นคงภายในทั้งหมด
เรื่องคิวรถตู้ก็ไปตรวจสอบเรื่องของอารัวพระเครื่องหน่วยงานนี้ก็เข้าไปตรวจสอบ
จนมีการตั้งคำถามว่าปัจจุบันนี้หน่วยงานนี้ยังคงมีอยู่หรือไม่

โดยฝีมือของกองทัพทำให้ประเทศไทยติดอันดับสี่ของประเทศที่ทำรัฐประหารมากที่สุดในโลก
เป็นรองแค่โบลีเวียและปารากวัย สิบเจ็ด ครั้ง เฮติ สิบหก ครั้ง ส่วนไทย สิบสาม ครั้ง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทหารและกองทัพยังคงมีอิทธิพลทางการเมือง
โครงสร้างรัฐที่จัดวางอำนาจให้อยู่เหนือรัฐบาลและพลเรือน
และหนึ่งในหน่วยงานที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นฟันเฟืองในการควบคุมอำนาจ
ก็คือกอมรมนหรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
โดยงานนี้ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ภารกิจหลักคือปราบคอมมิวนิสต์
แต่หลังจากนโยบาย หกสิบหกทับยี่สิบสาม สำเร็จผล ภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์น้อยลง
กอรมนได้ปรับเปลี่ยนบทบาทมาเน้นการปรับยาเสพติดชนกลุ่มน้อย
แก้ปัญหาชะแดนภาคใต้ปฏิบัติงานด้านการข่าวและจิตวิทยา
แต่ที่ผ่านมากลับเล่นเกินบทบาทตกเป็นเครื่องมือของกองทัพ
เพื่อใช้จัดการกับกลุ่มการเมืองที่เชื่อว่าอยู่ฝ่ายตรงข้าม
จึงไม่แปลกที่มีเสียงให้ยกเลิกหน่วยงานนี้เพราะทำงานซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่น
ซึ่งความไร้สาระขั้นสุดของกอมรมนก็คือการตีความทุกอย่างเป็นความมั่นคงภายใน
อย่างกรณีขนมอารัวพระเครื่องกอมรมนก็ยกทีมไปกดดันผู้ประกอบการ
หรือกรณีคิมรถตู้ภูเก็ตมีปัญหากอมรมนก็ทำตัวเป็นตัวกลางไปไกลเกลี่ย
ทั้งที่เรื่องเหล่านี้มีหน่วยงานรับผิดชอบชัดเจนอยู่แล้ว
แต่กอมรมนก็เข้าไปเกี่ยวข้องสะท้อนให้เห็นว่าไม่มีงานทำ
จึงต้องหางานเพื่อจะได้มีบทบาทอาจจะนำมาสู่การของงบประมาณจำนวนมากไปดำเนินการ
หลายรัฐบาลพยายามที่จะยุบกอรมนอาทิรัฐบาลของในชวนหลีกภัย
แต่ก็เกิดปัญหาต้องยุบสภาเสียก่อน หรือสมัยรัฐบาลทักษิณก็เสนอยุบทั้งกอรมน สอบต และพตทสี่สาม
แต่กลายเป็นว่าสองหน่วยงานหลังที่ยุบแต่ว่ากอรมนนั้นกลับรอด
เมื่อกองทัพอยากจะเล่นการเมืองก็พยายามทุกทางที่จะบอกว่ากอรมนนั้นสำคัญ
จึงทำให้การยุบมีอุปสรรคถูกต่อต้านจากกองทัพที่ต้องรักษาอำนาจและงบประมาณ
รวมถึงใช้ผ่องถ่ายอัตรากำลังในการเติบโตให้กับกำลังพลที่มีอยู่ล้นกองทัพ
องค์กรพิเศษอย่างกอมรมนเป็นมรดกสงครามเย็นโดยคณะรัฐประหารถ้าจะไม่ยุบก็ต้องปรับโครงสร้าง
ซึ่งอาจจะอยู่ใต้กระทรวงมหาดไทยหรือสำนักนายกรัฐมนตรีเหมือนสอนชนก็ได้
เพื่อดึงกอรมนออกจากกองทัพ อีกทั้งยังลดคำครหาว่ากองทัพยุ่งกับการเมืองในประเทศลงได้ ข่าวไทยรัฐทีวี